กลับมาระทึกกับศึกกำปั้นสถานโลกบ้านลัติรัตน์ไฟนี้พบกับไอ้หนุ่มเมืองหมอแคน
แก่นนคร จี พี พี เรือใบไข่มุก ขึ้นชิงแชมป์ ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท
กับโจมาฟาจาโด นักชกอันตรายชาวฟิลิปปินส์
ศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ณ โครงการบ้านลติรัตน์ถนนต้นเชือกวัดมะสง
อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ยิงสดเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
เกียรติกรีนโปรโมชั่นรับประกันความมัน